แข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้

ขอร่วมยินดีด้วยนะคะกับผู้หญิงที่ชีวิตดีทุกท่านด้วย

แต่ถึงเป็นดาราที่เป็นสะพ้ายตระกูลดัง

วันนี้มีใครบ้างเรารวบรวมมาให้นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะจากสกูปพิเศษจ้า
เริ่มบ้านแรกเลยละกันรวยแบบไม่ต้องรอ
เทพสามตามาดนใจก็มากกี้ราศี
ลูกสะพ้ายเจ้าสัวสุธิเกียจจีราธิวัฒน์

ไหนจะโรงแรมหรูทั่วประเทศ

ก็ซื้อเกาะที่เมาดีฟไปเลยสิคะ

รวมไปถึงเปิดโรงแรมแห่งใหม่ที่ญี่ปุ่น
โอ้โหชีวิตดีเกิน

แต่คุณแม่มากกี้คนสวยของเรา

ทั้งถ่ายละครงานโฆษณา

ที่สำคัญนะคะชีเป็นซุปเปอร์มัม

ต่อกันที่นางฟ้าคุณแม่ลูกหนึ่ง
ตรงมาจากทุ่งลาเวนเดอร์ ริต้าซีริต้า

จนได้มาเป็นสะพ้ายตระกูลนรงเดช

นอกจากความสวยแบบลูกรักพระเจ้า
ชีวิตจริงของเธอก็เหมือนเจ้าหญิง

รวมไปถึงเป็นลมใต้ปีกที่คอยเป็นกำลังใจ

สามีสุดที่รักของเธออีกด้วยล่ะค่ะ
ส่วนนางเอกสาวเจ้าบทบาทอย่างมิวนิษฐา
กับตำแหน่งสะพ้ายบ้านคูหาเปรมกิจ
ตระกูลค้าทองคำแท่งระดับท็อปของเมืองไทย
ที่ได้แต่งงานไปพร้อมสร้างครอบครัวสุดอบอุ่น

ลูกสาววัยกำลังสนที่เป็นโซ่ทองคล้องใจ
แม้ชีวิตของมิวจะเปลี่ยนไปเป็นสะพ้ายตระกูลดัง
แต่เราก็ยังคงเห็นผลงานของมิวทั้งหน้าจอ

รับทรัพย์รวมแบบไม่ไหว
ปิดท้ายกันที่สะพ้ายใหญ่สะพ้ายเล็ก

และธุรกิจในเครืออีกมากมาย
อย่างแม่ชมพู่อารยาที่ได้ขึ้นชื่อว่า

ส่วนสะพ้ายเล็กคุณแม่ป้ายแดงเบอร์ล่าสุด

ลุยงานตั้งแต่ท้องยันคลอด
จนหลายคนก็อดเอ็นดูกับภาพหลับคาลูก

ซึ่งการันเตอร์ถูกการันตีได้เลยนะคะ
ว่าสะพ้ายแสนล้านทุกบ้านที่กล่าวถึง

สู้สุดใจในทุกหน้าที่

ก็อยากจะมีวาสนาดีแบบนี้

คุณคุณเจ้าขา โอ้โห ปังมากจริงๆนะคะ